ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายไปดูบรรยากาศสดๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครั้งนี้จะพาไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการระบายน้ำ
เร่งสูบน้ำออกจากภายในถ้ำ
แต่สูบน้ำออกก็ไม่อยากจะให้ไปกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้จากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
สำหรับวันนี้นอกจากภารกิจหลักๆสองอย่างที่เจ้าหน้าที่เร่งทำ
นั่นก็คือเรื่องของการสูบน้ำออกจากภายในถ้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือการขึ้นไปยังด้านบนภูเขา
แล้วก็ไปสำรวจบริเวณที่ ตรงกับที่สิบสามชีวิตอาศัยอยู่
ก็คือบริเวณเนินนมสาวภายในถ้ำว่าตรงจุดไหน ตรงกัน
แล้วก็จะค้นหาปล่องแล้วก็โพรงบริเวณนี้นะครับ
สำหรับในการที่จะอาจจะต้องเจาะเข้าไปนะครับ

แต่อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าที่พยายามทำเหมือนกันเพื่อที่จะให้น้ำลดเร็วก็คือ
ใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับเรียกว่าธนาคารน้ำ
เพื่อช่วยให้น้ำบริเวณ ถ้ำหลวงเนี่ยลดลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใช้วิธีไหนนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก่อนนะครับ
มีความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าปากทางเข้าถ้ำหลวงอย่างไรบ้างนะครับ
โดยพบว่าเมื่อประมาณทุ่มกว่าๆนะครับมีนักดำน้ำชาวจีนนะครับมาด้วยกันหกคน
บอกว่าตั้งใจจะมาช่วยปฏิบัติการในครั้งนี้
เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำขุนน้ำนางนอน
นะครับก็มีโอกาสไปสอบถามเนี่ยบอกว่าเพิ่งจะมา
จะสามารถเข้าไปช่วย งานภายในถ้ำได้อย่างไร
แล้วก็จะเริ่มตอนไหนนะครับก็จะต้องประสานกันอีกทีหนึ่ง
แต่ก็เป็นความตั้งใจของชาวจีนหกคนที่ตั้งใจมาช่วยงานในครั้งนี้นะครับ
จากนั้นก็สังเกตว่ามีรถนำไม้ไผ่ท่อนใหญ่หลายท่อนทีเดียวนะครับมาส่งหน้าบริเวณปากเข้าถ้ำ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยซิลมาช่วยขนไปด้วยนะครับ
แต่ว่าจากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยเจ้าที่บอกว่าจะนำไม้ไผ่เนี่ยไปทำแนวกั้น
แต่ก็ไม่บอกรายละเอียดไปมากกว่านี้นะครับว่าจะนำไปทำอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็ยังมีการนำเจ้าหน้าที่หน่วยซิลเข้ามาเพิ่มอีกประมาณสามสิบคน
จะเดินทางมาถึงเมื่อประมาณสองทุ่มที่ผ่านมานี่เอง
รวมถึงสังเกตด้วยว่ามีการนำถังออกซิเจนมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
และอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ภารกิจหลักของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็คือสูบน้ำออกจากถ้ำแล้วก็ค้นหาปล่องด้านบนนะครับ
จุดที่คาดว่าจะตรงกับเนินนมสาวที่ทั้ง สิบสาม ชีวิตอาศัยอยู่
แต่ก็มีความพยายามอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้น้ำในถ้ำหลวงเนี่ยลดลงนะครับ
โดยสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณ โดยหลวงพ่อสมานสิริปัญโย ได้อาสาทำธนาคารน้ำครับ
เป็นการช่วยซับน้ำไว้บริเวณที่ต่ำห่างจากหน้าถ้ำหลวง แปดร้อย เมตรครับ
ซึ่งนายรัตนศักดิ์รัตนมณีจากสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณเนี่ยก็อธิบายให้ทีมข่าวฟังนะครับ
บอกว่าทางสถาบันมาสนับสนุนเข้ามาทำธนาคารน้ำใต้ดิน
วิธีการก็คือจะขุดหลุมลึก สามถึงสี่ เมตร
นำเศษไม้นำหินนำสับปะรด
ก็คือนำอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นมลพิษนะครับ
แล้วก็วางท่ออากาศ ทับไว้นะครับ
แล้วก็ทำให้ดินเหมือนทิชชู่ซับน้ำจากนั้นก็เอาดินกลบไป
โดยน้ำที่ไหลออกจากถ้ำก็จะไหล ออกมาสู่ตรงจุดนี้
ส่วนหนึ่งเป็นการป้องกันการไหลย้อนกลับของน้ำด้วยนะครับ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้น้ำหลากไปท่วมที่ของชาวบ้าน
โดยหลุมตรงนี้นะครับจะทำเป็นระบบเปิดแล้วก็ระบบปิดนะครับ
รวมทั้งหมด เก้า หลุมด้วยกันสามารถทำให้น้ำที่อยู่บนดินเนี่ยหนึ่งเมตรเก็บลงใต้ดินได้
เพราะว่า ทำให้ดินข้างล่างเนี่ยเหมือนทิชชู่อย่างที่บอกไปนะครับ
ก็คือจะซับน้ำไม่ได้เป็นการปล่อยน้ำทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์
แต่ว่าเป็นการทำให้ เปิดช่องอากาศ
เมื่อเปิดช่องอากาศให้น้ำเข้าไปแทนแล้วเนี่ยน้ำจากบริเวณตรงจุดนั้นรวมถึงน้ำ
คือเจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าน้ำใน ถ้ำหลวงเนี่ยก็จะทำให้ลดลงมา
โดยการดูดซับน้ำมาอยู่ไว้ตรงจุดนี้ได้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่เจ้าหน้าที่ได้พยายามอธิบายให้ฟังนะครับ

เปลี่ยนดินให้เป็นทิชชู่ซับน้ำนะครับ ตอนนี้เราเหมือนกับมีน้ำหกลงมาจากเขานะครับคือน้ำที่มันท่วมเต็มเนี่ยแล้วก็กำลังไหลลงไปท่วมชาวบ้านนะครับ แล้วก็กำลังหนุนกลับเข้าสู่ถ้ำเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนดินแบบนี้นะครับให้เป็นทิชชู่ซับน้ำไว้ครับผม เมื่อคืนนี้เราทำเป็นระบบปิดสองหลุมครับแล้วระบบเปิดหนึ่งหลุมครับ น้ำอย่างที่บอกครับ ปกติน้ำที่มี
แล้วน้ำเหล่านี้นะสมมุติว่ามันอยู่สูง
เราเก็บหนึ่งเมตรลงใต้ดินซะให้ดินข้างล่างเป็นเหมือนทิชชู่

นั่นครับเป็นวิธีที่เราเปลี่ยนดินอย่างนั้นครับ
สำหรับพื้นที่ที่จะทำธนาคารน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำพื้นที่ไหนก็ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการสำรวจก่อนว่าพื้นที่ตรงไหนเหมาะสม
มีความต่ำกว่าพื้นที่ในถ้ำหลวงนะครับ
ก็สำรวจแล้วว่าบริเวณเชิงเขาตรงจุดนี้เป็นที่ที่สามารถทำได้
แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นไร่สับปะรดประมาณยี่สิบกว่าไร่ครับ
ที่เป็นสับปะรดพร้อมเก็บเกี่ยวเลยนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าเจ้าของไร่เองก็คือนางสาวสุนทรีมานิตอัศวกุล
เป็นชาวไร่สับปะรดเนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านถ้ำหลวงตะบนโป่งผาง
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็บอกว่า
ยินดีแล้วก็เสียสละเพื่อช่วย สิบสาม ชีวิต โดยเปิดเผยว่า
เมื่อวานมีเจ้าหน้าที่มาติดต่อขอขุดหลุมเก้าหลุม
ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อทำธนาคารน้ำ
บอกว่าหากทำสำเร็จจะช่วยให้น้ำในถ้ำลดลงอย่างรวดเร็ว
เมื่อได้ยินแบบนี้ก็อนุญาตให้ใช้พื้นที่ได้เพราะว่าอยากให้สิบสามคน

ก็ถ้ามันเกิดประโยชน์กับเด็กที่อยู่ข้างใน
ถ้าทำแล้วน้ำจะแห้งไวภายในเขาบอกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำจะแห้ง
ถ้าช่วยตรงนี้เขาก็เลยอนุญาตให้ทำ
เพราะว่าถ้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำแห้งได้เด็กก็จะได้ออกมาไวไงฮะ
เด็กก็จะได้ออกมาเร็วเราก็อยากจะให้เด็กออกมาเร็วอยู่แล้ว
ไปอยู่ที่นู่นมันหาเจอแล้วออกมาไม่ได้
ที่ที่เขารถไถไปเนี่ยมันเสียอยู่แล้วไงก็ต้องตักมา
เนี่ยถ้ารถไถไปรถแมคโครไปตามทางก็ต้องเสียอยู่แล้วอะ
แล้วก็ใส่หินใส่ยางรถอะไรไม่รู้ไม่ให้ไม่ให้มันดินมันทับไงให้มีช่องระบายอากาศน้ำจะได้แห้งไว
เราก็ยินดีเนอะ ก็ยินดีถ้าช่วยเด็กได้ก็ยินดี

ด้านพันเอกธนศักดิ์มิตรพานนท์รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบ
ก็บอกนะครับว่าได้ร่วมกับทางสถาบันเข้ามาช่วยตรงจุดนี้ได้สี่วันนะครับ
เพื่อสนับสนุนหลังจากสำรวจพื้นที่แล้วนะครับ
ก็เริ่มดำเนินการทำธนาคารน้ำทันทีเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ของชาวบ้านด้วยนะครับ
หลังจากทำเสร็จบางส่วนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
ก็ช่วยลดปริมาณน้ำที่ไหลไปสู่พื้นที่ไร่พื้นที่นาของชาวบ้านได้เป็นอย่างดี
แล้วก็เป็นการป้องกันน้ำที่อาจจะสะสมแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นบาดานในอนาคตนะครับ
ก็ทำให้ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบตรงจุดนี้มากนักนะครับ
โดยข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจของ
เจ้าหน้าที่วันนี้ภารกิจหลักสองอย่างที่บอกไปนะครับ
ก็คือการสูบน้ำออกจากถ้ำรวมถึงการสำรวจปล่องด้านบนภูเขาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
ว่าจะได้รับคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ

แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เองทุกฝ่ายต้องเร่งมือทำงานอย่างเต็มที่นะครับ

เนื่องจากว่ามีการประสานจากทางกรมอุตุนิยมวิทยามาว่าอีกหนึ่งหรือสองวันนี้
อาจจะมีฝนตกหนักบริเวณอำเภอแม่สายนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องเร่งในการที่จะสูบน้ำแล้วก็นำพาทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาให้ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ

ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะขอบคุณคุณยุธยาด้วยนะคะ ครับ